คุณผู้ชมอีกคดีหนึ่งที่ต้องติดตามกัน
กรณีที่หญิงวัยสามสิบห้าปีถูกฆ่า
แล้วก็ฝังกองทรายแถวทุ่งครุ
เรื่องนี้เนี่ยคือพบตรคือลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปติดตามคดีด้วยตัวเองเมื่อวันก่อนเลย
ทีนี้ค่ะมีรายงานด้วยบอกว่า
ตำรวจที่ตามไปจับตัวสามีของผู้ตาย
ที่คาดว่าสามีน่าจะเป็นคนลงมือฆ่าเมีย
จับตัวได้แล้วที่ภูเก็ตนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมพลตำรวจตรีนิตินันเพชรบรมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่ดูงานสืบสวนก็ยอมรับนะคะ
บอกว่าตอนนี้สิ่งที่บอกได้คือ
บอกว่ารู้แหล่งกบดานของนายนบโสพลวสุ
อายุสามสิบหกปีที่เป็นสามี
แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าฝังอำพรางภรรยา
ภรรยาที่โดนฝังในกองทรายเนี่ยคือนางอิสดาอุตสาเพียร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านแถวทุ่งครุนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารอค่ะ
รอให้สารออกหมายจับนายนบก่อน
ส่วนเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมคดีนี้มันล่าช้าไปหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องรอผลทางนิติเวช
พอได้มาแล้วก็จะนำคำให้การของพ่อของนายนบ
ที่ยอมรับว่านายนบได้มาสารภาพ
ว่ายิงเมียคือนางอิสดาแล้วก็เอาไปฝังในบ้าน

รวมถึงเรื่องนี้ก็สอดคล้องกับรายงานข่าว
จากตำรวจที่เขาตามคดีนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่พลตำรวจเอก
จากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองเมื่อวันก่อน

ไปตามที่บ้านญาติของนายนบหลายแห่งเลยนะคะ
จนไปเจอนายนบเนี่ยซ่อนตัวอยู่อยู่ที่ภูเก็ต
ทีนี้พอเอาตัวนายนบมามาสอบสวนเนี่ย
นายนบก็ยังไม่ยอมรับสารภาพว่านายนบเนี่ยเป็นคนฆ่าเมียตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะต้องรอให้สารออกหมายจับ
เพื่อดำเนินการต่างให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อ
เพราะว่ากรณีนี้เกิดขึ้นที่เขตทุ่งครุที่กรุงเทพ

กลายเป็นว่านายนบหนีจากกรุงเทพไปกบดานในภูเก็ต
แล้วตำรวจก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างคุมตัวนายนบ
แล้วก็เตรียมตัวนำมาสอบสวนอย่างละเอียดที่กรุงเทพด้วยนะคะ